ศิลปินก็เริ่มทยอยสร้างความสนุกให้กับคอนเสิร์ตกันแล้ว แต่ที่แน่ๆ หลังเวทีแซ่บแน่นอน เพราะมีศิลปินอีกหลายคนที่รอขึ้นโชว์ เราไปดูกันนะครับว่ามีใครกันบ้าง
สิลปินก็เริ่มทยอยสร้างความสนุกให้กับคอนเสิร์ตกันแล้วแต่แน่นอนก็มีสิลปินอีกหลายคนที่รอขึ้นโชว์เราไปดูกันนะครับว่ามีใครกันบ้าง
แม่คนที่สามอยู่ยังยืนนานได้การกอดมา แม่โทกอดแฟนไปเฮาทุกคอยตุเจ้าเป็นตาหน้า เฮือนเหนืออำเภอเมืองแดนใต้
ลืมผ้าใสละขาวน้ำข้ามฟ้า ขาวน้ำละขาวน้ำข้ามฟ้า มวนซื่นแซวแซวกันแล้ว เต๋านั่งได้เลย เมื่อกี้น้องเต๋าร้องเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างครับน้อง
เต๋าครับ อ่า ตื่นเต้นนะ ขนาดตื่นเต้นยังร้องดีเลย เดี๋ยว ขออนุญาตไหว้เสาหลักของวงการลูกทุ่งก่อนนะสวัสดีครับ นี่คือเสาหลัก ของวงการลูกทุ่งพี่นาง สวัสดีครับ เมื่อกี้เราคุยกันแล้วพี่นางก็โอเคครับคนเยอะดีครับผมตื่นเต้นค รับ ครับผมทุกคน ต้องนั่งอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณ ปุ้ยสวัสดีค่ะ

หนึ่งกลัวเขานานไปกลัวเขาไม่รัก

ที่สุด อืม ที่สุดโอ้ดูได้

วันหาความช้ำ
ที่รถ

ที่
เหรอ เอาหัวไปเจอ โอ้ย ไปครับ
เป็นไงบ้าง คะ เป็นยังไงบ้าง สำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้เตรียมตัวยังไงบ้างได้ข่าวว่า คือทำงานด้วยกันแล้วก็ไต่เอาชุดไปลอง ค่ะ คะ เป็นยังไงบ้างคือ

แต่ว่าวันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่ตั้งใจ
แล้วก็อยากจะให้แฟนเพลงได้เห็นอะไรที่แบบแปลกใหม่

ตั้งแต่ตอนที่เป็นนักร้องแรกๆ สี่ห้า ปีแรก
แต่เองได้ไปตอนนั้นก็ถือได้ว่าไปโปรโมทเพลงไง

แต่ว่าปีนี้เพิ่งได้มีโอกาสได้กลับมาอีกครั้ง

แล้วก็ชินกับการร้องเพลงช้าและยืนนิ่ง
แต่คราวนี้ก็กลับมากับการโชว์ใหม่
รับทั้งทั้ง
สุดยอดติดหน่อยว่าใครดาย
นเกินได้ไทยก็ต้องมีคุณ
แถวน้ำขึ้นต้องรับคุณ
ไอ้หนุ่มเมืองเพชรของเขากันแล้ว รัก
เธอ สุดยอด น้องยังเปิดใจเท่าไรยัง
ลองแลดู
นี้ ก็ใกล้กันที่หัวใจ จีบเอาสิคะ จีบเอาสิคะ เปิดใจดูค่ะชอบก็มาจีบ

เป็นเธอแม่กับพ่อก็ต้องแพ้ชาย จีบเอาสิคะ จีบ
อะอะอะยังว่าแต่ตายแต่รักสักหน่อยความอร่อยไม่
ทางสู่ความจริงใจเลยดอกไม้ก็มีสักดอกห้าดอกสามดอกสี่ดอกห้าดอก
หลังจากตัดกระโปรงเรียบร้อยแล้ว
ก้านตองก็ดูสูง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

ด้านด้วยหรือว่า เมื่อกี้เจอที่รถตู้ หน้าโลนมากก็เลย เกรงว่าจะสะเทือนทางหุ้นของ ค่ะ
แกรมมี่โกลด์ ราคาหุ้นอาจจะตกได้ก็เลย ก็เลยให้แต่งหน้าให้เรียบร้อยก่อน นี่คือชุดคอนเสิร์ตใช่ไหมครับ ปกติเจอกันแบบนี้ไหม

น้องๆพี่ๆ ก็มี ใช่ใช่ อ๋ อ
ใช่พี่ๆก็มี ออกเองนะ
โอเคเวลาจะเจอน้องๆพี่ๆ

ค่ะก็ดีใจนะคะก็ได้มีโอกาสมาขึ้นโชว์

ส่วนสำหรับดอกอ้อกับก้านตองนะคะ ก็ใหม่ล่าสุดค่ะ

เดียว มาล่าสุดแล้วใช่ไหม โอเคเป็นไง ใหม่ล่าสุด เราไม่ใช่ ปีนี้สอง

เราสองคนได้มีมาเป็นปีที่สองแล้วก็รู้สึกว่าปีนี้อลังการมากกว่า
เดิมเพราะว่าดูจากสีพวกเราแต่งตัว
ใช่สดใส อันนี้ฟ้าอันนี้สลิมมาเลย
อันนี้เขาแต่งตัวเป็นแบบชุดไทยนะ

ผ้าไหมค่ะผ้าไหมแบบอีสานบ้านเฮาค่ะ

สีสันออกวัยรุ่นนิดนึง ถ้าเป็นวัยรุ่นต้องใส่สี อ๋อ
สดใส ใช่ อ๋อ แล้ว

ยามฟ้าแดงคำลงมา แก้มแดงเขียดจะนา ลงยามฟ้าห้องหวนหวน เขียดโมเขีย

ไผ่นี่ถือว่าเป็นรุ่นพี่แล้วนะเพราะอยู่มาหลายปีแล้วใช่ไหม
ยังอายุน้อยครับ แต่ว่าก็มาหลายปีแล้วนะครับ ประมาณหกเจ็ดปีได้ อ่าอ่า
เห็นพัฒนาการยังไงบ้างครับสำหรับคอนเสิร์ตอันนี้
ผมแต่แรกเริ่มแรกเข้ามาตั้งแต่ผมยังร้องมีโอกาสได้ร้อง
แค่สามเพลง นะครับก็ ยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีพี่
เรื่องของการโชว์เรื่องของชุดในเรื่องของ

คนที่ได้รับชมคอนเสิร์ตนี้ก็จะรู้ว่า
แค่ ยี่สิบบาทอะ อืม
ใช่ถูก มาก ใช่ครับถูกมากพี่แล้วศิลปินเยอะมากอะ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

หลืบจริงๆแบบอยู่ ลึกๆจริง ลึกๆอะ ใช่
คือบางที่ยังไม่เคยมีคอนเสิร์ตไปด้วยซ้ำปีหนึ่งอะแต่คอนเสิร์ตเอ็มร้อยห้าสิบนี่ไป ใช่ครับไปให้ ถึงที่เลยครับ อ่า เออเออนั่นคือสิ่งที่ เอ็ม ร้อยสิบทำอยู่ โอ้ โอ้บ้านเดียวกันจะบอกมากันก็เข้าใจ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ อใช่อยากมอบให้กับทุกคน ตอบแทนครับเป็นการตอบแทน ยากมีคำตอบก็ยัง

มีคนว่าสบายดีบ่ให้ฟังเสมอ
อายคนยังเวเอาเขามาเป คนหักแพ

หลากหลายอ้าวเป็นยังไง
ที่โศกมาก็รอ ซอยห้องอ้าว โอ้ มาเดียวกันจะบอกตา
ก็เข้าใจ รู้ว่าเหนื่อยแค่
ไหนว่าหนักแค่ไหนทนทนความสู้

ของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกทุ่งซุปเปอร์โชว์เป็นการเริ่ม

ครับและจะเป็นแบบนี้ เราจะ

ทุกวันทุกวันประมาณ ห้า เดือน

ที่เก็บค่าเข้าตั๋ว ยี่สิบ บาท มันจะคุ้มค่าอะไรกันเหรอ
แต่สิ่งที่ผมได้รับคือเมื่อเรารู้สึกอยากจะให้ก่อน
โดยที่ไม่หวังการอยากได้อะไร
เราอยากจะให้ก่อน แล้วพอผู้คนมา
เยอะขนาดนี้ทุกคนรวมตัวกัน
เป็นกลุ่มมวลพลังของความสุขและเราก็ได้รับครับ
ผู้ให้ก็ได้รับความสุขตอบกลับ นั่นคือสิ่งที่
ก็คงคาดหวังสิ่งนี้เหมือนกัน
ขอบคุณนะครับที่จัดคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับ
ทำให้เห็นว่าพลังของลูกทุ่งนั่นคือรากฐานของคนไทยครับ
มันยืนยันความเชื่อของผมเหลือเกินครับคุณผู้ชม

ติดตามสัปดาห์หน้าสำหรับตามติดชีวิตลูกทุ่ง
ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ขอบคุณครับ